คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
มาต่อกันที่สองสาวสวยถึงแม้ว่า

ซึ่งหลายคนก็แซวว่ามีความละไม้คล้ายคลึงกับเชอรี่
รวมไปถึงน้องแอนชิลีของเราด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้นะ
แต่ว่าสองคนนี้เขาชื่นชอบความเป็นไทยแบบนัมเบอร์วันเลย

ว่าทำไมถึงถูกฉลกกับชุดไทย
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญหรือว่าเทศกาลไหน
ก็มักจะได้สวมชุดไทยตลอดอย่างที่เราได้เห็นในโซเชียลอะเนาะ

หรือว่าจะเป็นช่วงสงกรานที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้ไหม
น้องเนี่ยแต่งชุดเป็นนางกิมิทาเทวี
เดินนำขบวนอย่างสวยสดงดงาม
สวยมากสวยจึ้งนะ
ยังได้ไปกราบพระอาจารย์ตุ๋ยลูกศิษย์หลวงปู่มั่น

ซึ่งงานนี้เขามีศิลปินดาราที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์
รวมตัวกันเพียบเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

ก็คือหนูรู้สึกว่าไปแล้วสบายใจค่ะ
แล้วก็แม่ของหนูเองก็ไปทีมภูเก็ตเองก็ไปด้วย
หันไปก็อ้าวสวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ด้ารู้สึกว่าพอทำแล้ว
เรารู้สึกอิ่มบุญเรามีความสุข
เราพร้อมที่จะสู้ต่อไปมีกำลังใจ
ถึงน่าจะฝรั่งแต่รำได้ค่ะ

อาแมนด้าบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอได้ไปขอพรพระอาจารย์ตุ๋ยเรื่องงานด้วยนะ
ปรากฏว่ากลับมาได้ละครเรื่องใหม่
รวมทั้งเรื่องที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ทั้งหมดสามเรื่องจุกคุณผู้ชม

ใช่ค่ะมีอีกคนนึงนะแอน
เพราะว่าเป็นฝรั่งจ๋าจริงแต่แอนชิลีเนี่ยชอบเข้าวัดทำบุญมากเลย
ที่สำคัญแอนชิลีเขานับถือหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าพี่แจ๊ค
เห็นบอกว่าคุณแม่เกิดแล้วก็โตที่ฉะเชิงเศร้า

ก็เลยสอนให้แอนชิลีมากราบไหว้ท่านทุกครั้งที่มีโอกาสเลย
คุณแม่แอนชิลีค่ะยังแอบมาขอพรที่หลวงพ่อโสธร
แล้วปรากฏว่าลูกสาวมงลงค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเวลามีงานใหญ่งานสำคัญต่างนะคะ
จริงค่ะจริงเพราะว่าคุณแม่ก็คุณแม่เป็นคนฉะเชิงเทราด้วยนะคะ
แล้วก็เชื่อในศาสนาพุทธ
ก็เลยไปไปแล้วก็มันเป็นจริง
แล้วหลังจากนี้ล่ะคะถ้าสมมุติแบบจะต้องไปขออีกหนู

ไปค่ะเพื่อเพื่อแบบ
ความมั่นใจใช่ค่ะใช่แล้วก็แบบทำตามในสิ่งที่คุณแม่สอน
แล้วเคล็ดลับนะคะก็คือต้องเอาไข่ไปบน
ใช่พลอยก็เคยไปแก้บนที่นี่ไปขอลูกก็ได้เหมือนกัน
คอยแก้บนพันฟองใช่ขนกันตาแตกเลย
ว่าขอแล้วเราได้ไงเราสมหวังไงล่ะ เรื่อง เออ